เพื่อที่จะออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านแล้ว

นั่นก็คือมณัฐบุญจำนงอดีตนักชกฮีโร่ของไทย
ที่เคยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเมื่อปี สองพันสี่ นะครับ
เพราะวันนี้เขาจะวิ่งนะฮะ
วิ่งเพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุญเดช
จากจังหวัดลบบุรีมาที่กรุงเทพมนาคมนะครับ
ทีมข่าวของเราคุณชูศักดิ์วงทองดี
รายงานสดมาจากอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี

ว่าการวิ่งแสดงความอาลัยถวายแด่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าในครั้งนี้
จะสามารถทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ครับ

และเหรียญเงินในปี สองพันแปด ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน
รวมถึงวรพฤษเพชรคุ้มและสุริยาประสาทหินพิมาย

ที่เคยสร้างชื่อคว้าเหรียญเงินและเหรียญทองแดง

ครั้งล่าสุดที่บราซิลอย่างอำนาจลื่นเริง
ต่างพร้อมใจมาร่วมกิจกรรมวิ่งเพื่อแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยมีพระครูประพัฒน์ธรรมชิน เจ้าอาวาสวัดพุน้อย

ได้เริ่มออกวิ่งจากที่ทำการอำเภอบ้านหมี่
จังหวัดลพบุรีตั้งแต่ แปดนาฬิกาที่ผ่านมา
จุดหมายคือพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร
ทั้งนี้มณัฐได้เปิดเผยก่อนการวิ่งครั้งนี้ว่า
มั่นใจในสภาพร่างกายว่าจะทำสำเร็จ

เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเจ้าตัวกันครับ
ก็มั่นใจครับว่าจะเอาให้ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด

เราก็ต้องมันระยะไกลแล้วอีกอย่าง
เราก็มีน้องเขามาร่วมวิ่งด้วย
เขาอาจจะวิ่งช้าหน่อยอะไรอย่างนี้
เราก็ต้องไปเป็นกลุ่มอะไรอย่างนี้ครับ อยากให้พูดถึงตอนที่เรามีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครับ
ก็ตอนที่ได้เข้าเฝ้าก็คือ
ได้เข้าเฝ้าแล้วก็ทูลเกล้าถวายเหรียญทองโอลิมปิก
แล้วในหลวงท่านก็ทรงมอบเหรียญพระมหาชนก

แล้วท่านก็ส่งตัดกับผมว่าอยากให้ผมต่อยมวยรับใช้ชาติต่อ

แล้วสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดคือท่านได้ทรง ได้ดูผมต่อย
แล้วท่านก็บอกว่าตอนนั่งดูมนัสเชียร์มนัสต่อย
แล้วคะแนนมณัฐขึ้นแต้มหนึ่งเอาขนมให้ป้อนคุณทองแดงชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
สำหรับการวิ่งเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เก้า ของเหล่าบรรดาอดีตนักชกฮีโร่โอลิมปิกครั้งนี้
จะใช้เส้นทางสายเอเชียผ่านจังหวัดสิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา
และปฐุมธานี ระยะทางกว่า สองร้อย กิโลเมตร
คาดว่าจะถึงกรุงเทพในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
ทั้งนี้ผู้สนใจสามารถบริจาคสิ่งของและน้ำดื่มระหว่างเส้นทางผ่านได้
ซึ่งมนัสจะนำไปบริจาคให้กับผู้ที่เดินทางมาร่วมไว้อาลัยที่สนามหลวงต่อไป
หลังจากนี้พวกเราคงต้องมาให้กำลังใจพวกเขานะครับ
ให้ประสบความสำเร็จในภารกิจในครั้งนี้
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับ